คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
จังหวัดสระบุรีมีอุบัติเหตุจากชายอายุหกสิบปีคนหนึ่ง
ที่อยู่ในสภาพมึนเมานะครับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตัดหน้ารถบรรทุกสิบล้อ
ทำให้ถูกชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผู้ภัยช่วยเหลือชายอายุหกสิบปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่กลางถนนบายพาสตะวันตก
ตำบลดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
หลังขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถบรรทุกสิบล้อ

แขนทั้งสองข้างมีแผลฉีกขาดศีรษะแตก

พบว่าผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการมึนเมาสุรา
ชาวบ้านระแวกนั้นระบุว่าผู้บาดเจ็บชื่อนายนบ

ตำรวจสอบสวนคนขับรถบรรทุกทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถไปส่งอาหารสัตว์ให้โรงงานในจังหวัดสระบุรี
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ผู้บาดเจ็บ
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว
ถนนสายแม่สอดริมเมยในเขตเทศบาลนครแม่สอด
พ่อกับแม่ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับลูกสาวที่โรงเรียน
แล้วถูกรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์พุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บทั้ง สาม คน
กู้ภัยเขาช่วยเหลือพบว่าเด็กหญิงวัยสี่ขวบได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายหัก
ร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวดอยู่ในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่
ตำรวจสอบสวนพ่อของเด็กหญิงวัยสี่ขวบซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์ทราบว่า
ตนเองกับภรรยาขี่รถจักรยานยนต์มารับลูกสาวหลังเลิกเรียน
แต่ขณะที่จะกลับรถหน้าโรงเรียนมองไม่เห็นว่ามีรถวิ่งมาทางตรง
จึงถูกชนจนได้รับบาดเจ็บ
ปิดท้ายที่จังหวัดปราจีนบุรีตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุ
ชายนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมา
กบินบุรีในพื้นที่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรี
จากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตนั่งอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
ในลักษณะปรับเบาะนอนไม่สวมเสื้อผ้ามีเพียงผ้าขนหนูสีเหลือง
ปิดท่อนล่างเอาไว้ ภายในรถยังพบเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิต
และกระดาษมีคราบเลือดติดอยู่จำนวนมากแต่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ขณะเดียวกันพบซองยาของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดระบุชื่อนายคำมูลวินทชัย
อายุ ห้าสิบสี่ ปี คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมง
ตำรวจโทรศัพท์หาญาติของนายคำมูลทราบว่าผู้เสียชีวิตซึ่งป่วยมะเร็งตับ
ขับรถมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อจะไปหาหลานที่จังหวัดระยอง
คาดว่าระหว่างทางอาการกำเริบจึงจอดรถนอนและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งจุดที่ผู้เสียชีวิตจอดรถนอนเคยเกิดอุบัติเหตุรถชนต้นไม้
แล้วเกิดไฟลุกไหม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตพร้อมกันถึงห้าศพมาแล้วครั้งหนึ่ง